ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะครับได้ประกาศตั้งรางวัลให้กับผู้ที่แจ้งเบาะแส
แล้วก็ผู้แจ้งนำจับในคดีปืนของกองร้อยอาสารักษาดินแดน
หายไปกว่า หนึ่งร้อย กระบอกหลังจากที่ยังไม่มีความคืบหน้าว่าจะได้คืนนะครับ
โดยนายวิเชียรจันทรโนไทยผู้ราชการจังหวัดนครราชศรีมา
ปืนลูกซองห้านัดและปืนลูกซองยาวของกองร้อยอาสารักษาดินแดน
จังหวัดนครราชศรีมาที่ หนึ่ง หายไปกว่า หนึ่งร้อย กระบอก

โดยระบุว่าขณะนี้ก็ได้สั่งให้รื้อคดีสอบใหม่ทั้งหมด
ซึ่งคดีนี้ก็มีข้าราชการเข้าไปเกี่ยวข้องหลายรายนะครับ
ทางกรมการปกครองก็ได้ตั้งกรรมการสอบวินัยขึ้นมา

ข้าราชการมากกว่าสองคนขึ้นไปในลำดับสูงสุด

ก็ได้ดำเนินการสอบทางวินัยไปแล้ว
แต่ว่าประเด็นสำคัญก็คือยังไม่พบปืนที่หายไปแม้แต่กระบอก
ซึ่งจะนำมาเป็นหลักฐานประกอบคดี
ขณะเดียวกันก็ได้ประชุมร่วมกับตำรวจเจ้าของคดีแล้ว

หรือว่าแจ้งให้ทราบจนสามารถนำไปสู่การค้นพบปืนที่หายไป
โดยจะเก็บรายชื่อของผู้แจ้งเอาไว้เป็นความลับ
ส่วนรางวัลจะมอบให้เป็นรายกระบอกตั้งแต่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท

สำหรับแนวทางการสอบสวนจากนี้ไปนะครับ
ก็จะสอบปากคำผู้ที่เคยให้การไว้แล้ว

ซึ่งคนเหล่านี้ถูกสั่งให้ย้ายไปตามอำเภอต่าง
แต่ตำรวจจะเรียกกลับมาสอบปากคำ
เพื่อหาข้อพิรุธอีกครั้ง